ส่วนเมื่อวานนี้ครับก็มีงานเลี้ยงวันเกิดของแม่จิ๋มแม่พนิดา
ศิรยุทธโยธินครับคุณแม่ของคุณแตงโมโอ้โหคนไปร่วมงานกันเพียบเลย
ไปดูหน่อยว่ามีใครไปกันบ้างฮะคุณผู้ชมพอนึกออกไหม
ทางขวาเสื้อขาวใครล่ะสสเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์
ก็มาอวยพรในวันครบรอบ หกสิบเจ็ด ปีของแม่จิ๋มพนิดาครับ
นอกจากสสเต้แล้วทนายเดชาก็มาเหมือนกัน
ทนายเดชา อดีตทนายแม่นี่มากับดอกกุหลาบสีขาวช่อโตเลยมาเซอร์ไพรส์วันเกิดครับ
แล้วทุกคนก็ร่วมรับประทานอาหารร่วมโต๊ะกันบรรยากาศชื่นมืดเลย
แม่จิ๋มโชว์ร้องเพลงเดียวดายด้วย แต่เห็นว่าร้องไปน้ำตาคลอไปไหนไปดูหน่อย
นอกจากนี้คุณปอกับคุณโรเบิร์ตก็มาเหมือนกันนะครับ
ตอนแรกนึกว่าไม่มานี่ฮะถ่ายรูปคู่กันเลย
คุณแม่บอกสองคนนี้เป็นลูกชายแม่มาได้สี่เดือนแล้ว
ดีใจที่มีลูกที่คุยกันรู้เรื่องไม่งอแงครับ
แต่ว่าคุณกระติกกับคนอื่นบนเรือคุณแม่บอกไม่ได้เชิญมานะ
เพราะว่ายังคาใจอยู่ส่วนเรื่องคดีเนี่ยคุณแม่บอกว่าให้อภัยแล้วก็ปลงกับทุกอย่างแล้ว
มาสี่เดือนเนี่ยแม่ถือว่าแม่ไม่ได้ตัดสินใจอะไรผิดพลาดเลย
ก็ คนบนเรือ คุณแม่เนี่ยอยากให้ทุกคนสารภาพว่าทำอะไรลงไป
แม่ถึงจะให้อภัยลึกแล้วไม่ได้โกรธ
แล้วก็ยังคิดถึงคุณแตงโมอยู่ตลอดเวลาครับ